เพราะว่าตัวร่างทรงเองก็ยังบอกว่ายังไม่เชื่อเลย
คือตอนที่ร่างทรงนั่งสมาธิอยู่มีผู้หญิงเป็นวิญญาณนะคะมาหา
แล้วก็บอกว่าตัววิญญาณผู้หญิงโดนฝังอยู่ข้างคูน้ำ
ทีนี้ร่างทรงให้หลานไปขุดค่ะ
แล้วปรากฏว่าเจอเป็นกระดูกคล้ายกับกระดูกของคน
ก็คือเป็นช่วงท่อนขาท่อนแขนไม่เจอกระโหลกนะ
อันนี้ยังไม่รู้ว่าสรุปแล้วจะเป็นกระดูกคนจริงหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าในนิมิตในจิตเนี่ยนะฮะ
เห็นบอกว่าวิญญาณมาบอกว่าถูกฝังไว้แบบนี้ห้าปีแล้ว
ใช่ค่ะซึ่งตำรวจสพคลองหลวงก็เข้าตรวจสอบ
หลังจากที่ได้รับแจ้งบอกว่ามีชาวบ้านไปขุดพบโครงกระดูก

โดนฝังดินอยู่อยู่ที่ท้ายซอยเอราวันห้า
ที่ตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็ไปสอบถาม
กับนางสาวธนภาสวายอายุสี่สิบเก้าปี
คนนี้แหละค่ะเธอบอกว่าเธอเป็นร่างทรง

เธอก็นั่งสวดมนต์ก็ทำพิธีตามปกติ
จู่มีวิญญาณผู้หญิงมาหาร่างทรงคนนี้
แล้วก็บอกว่าโดนฆาตกรรมคือโดนฆ่ามาห้าปีแล้ว
แล้วคนร้ายก็นำศพของผู้หญิงคนนี้
ฝังดินไว้อยู่ใกล้กับคูน้ำ

ตอนแรกที่วิญญาณมาบอกมาหาเนี่ยนะ
ตัวร่างทรงเองยังไม่อยากจะเชื่อเลย

ท้ายที่สุดร่างทรงคนนี้
ก็เลยตัดสินใจขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปวนดู

เผื่อว่าจะเจอศพของหญิงสาวที่บอกว่ามาหา
ซึ่งวิญญาณของหญิงสาวเนี่ยบอกกับร่างทรงบอกว่าร่างโดนฝังอยู่ที่บริเวณนี้
ทีนี้ร่างทรงก็เลยไปบอกหลานค่ะ
เอาหลานเอ้ยมาช่วยกันขุดดินหน่อย
ขุดไปขุดมาดูสิคะคุณผู้ชม
ไปเจอเป็นกระดูกคล้ายกับแขนกับขาของคน
แต่ก็ยังไม่เจอกระโหลกศีรษะก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ นั่งสวดมนต์แล้วก็เขามาผ่านเราเพราะเราเป็น

วิญญาณผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนกับมาหาแล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นอีกค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางคดีเนี่ยก็ไปสอบถามจากร้อยตำรวจเอกดลชูเกลี้ยง
ร้อยเวรสอบสวนสพคลองหลวงค่ะ
บอกว่าตอนนี้กระดูกชิ้นส่วนที่ขุดมาได้
ยังไม่ได้ยืนยันนะคะว่าเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์หรือเปล่า
เดี๋ยววันนี้จะเอากระดูกเอาหลักฐานทั้งหมดนี้ค่ะ
ให้กับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็จะต้องรอผลตรวจจากนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติอีกครั้งเช่นกัน
ว่าสุดท้ายแล้วกระดูกนี้ใช่กระดูกมนุษย์หรือเปล่านะคะ